พรุ่งนี้นะใครที่มีไอเดียอยากจะไปทำบุญเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าการทำบุญก็เป็นถึงเป็นสิ่งที่ดี
ใช่มันเป็นสัปดาห์แห่งการให้โชคนะสัปดาห์คณิตศาสตร์ของเรานะคะชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้
เดี๋ยวพาไปไหว้พระทำบุญกันหน่อยพรุ่งนี้เป็นวันพระด้วยนะคะ
ไหว้พระแล้วก็ไปขอพรขอพรได้หนึ่งข้ออยากจะขอเรื่องอะไรโชคลาภค่ะไปค่ะ
นี่เลยไปดูโชคลาภจากขันน้ำมนต์นี่แหละค่ะคุณ
ไปที่วัดเชียงขางนะคะตำบลชัยสถานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เขามีการจัดงานทำบุญประเพณีไหว้ครูครอบครูบูชาครูทำบุญทอดพระป่าสามัคคี
เพื่อที่จะให้ศิษยานุสิตได้มาเสริมบุญเสริมบารมี
หน้าที่การงานการเงินการค้าให้ชีวิตประสบความสำเร็จ
โดยมีพระเกจิอาจารย์ทั่วสารทิศมาร่วมงานกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ภายหลังเสร็จงานนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ศิษยานุสิตทั้งหลายรอคอยนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของขันน้ำมนต์ค่ะ ไปดูขันน้ำมนต์กันเลย ไหนคะ ไปดูหน่อยไปดู
มันเป็นพลังแห่งความศรัทธาอันยิ่งใหญ่นะคะเป็นน้ำตาเทียนเนี่ยในโอ่งในขันน้ำมนต์นะคะ
คุณผู้ชมคือผู้ทำพิธีหลายๆคนนะคะเขาก็มีการรวมพลังกันในการที่จะทำพิธี
แล้วเราก็จะเห็นว่าเทียนมันหยดติ๊งลงไปในอ่างน้ำมน
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูศิลปะจากอ่างน้ำมนต์กันหน่อยหลังจากเสร็จสิ้นพิธี
ศิลปะนะ เป็นศิลปะเท่านั้นเองนะคะ
ดูกันไปดูกันไป มาทีเดียวได้สองเลยนะได้ทำบุญเสริมสิริมงคลแล้วก็ได้โชคลาภ
ดูกันไปดูกันไปเป็นศิลปะดูให้มันเป็นความสวยงามมันอยู่ในจิตวิญญาณมันอยู่ในสายเลือด
งานก็ลาเอาของไหว้ไปเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ทานของเส้นไหว้แล้วเนี่ย
จะเป็นสิริมงคลกับชีวิต ลาของแล้วก็นำผลไม้อะไรกลับไปทานกันได้ค่ะ ก็ลาไหว้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็รวบรวมบรรยากาศต่างนะ
มาให้ผู้ชมได้ติดตามรับชมกันในวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปทำบุญกันตามสบายใจกันแต่ละท่าน